มีหนุ่มบางแสนโชว์แหวนสองบาท

ช่วยทำไมใส่ได้ถอดไม่ได้
หนุ่มคนนี้โชว์แหวนอีกทีนึงฮะ
พี่ใส่แหวนวงนี้มากี่วันแล้วครับ

วันสองวัน มันก็เลยออกไม่ได้
ที่ผ่านมาก็แวะมาให้หน่วยกู้ภัยช่วยเอาออกให้ครับ อ๋อให้หน่วยกู้ภัย

นี่แหวนทองสองบาทดูความหนา

ข้อมือผมเถอะมันเป่งสักขนาดนี้
แล้วนี่คือพี่มงคลสุวรรณอายุ สี่สิบเจ็ด

ขับรถมาหาเจ้าหน้าที่มูลนิธิธรรมรสมีมณีรัฐ
ช่วยหน่อยพี่ช่วยเอาแหวนออกจากนิ้วผมทีฮะ
อ้าวทำไมอะใส่ได้ถอดไม่ได้ใส่มาไม่กี่วันเองฮะ
แล้วทำไมเกิดอะไรขึ้นไม่เป็นไรอย่าเพิ่งถาม
พี่เอาแหวนออกก่อนได้ไหมจากนั้นเอาเครื่องเจียร์เนี่ยมาค่อยเจียไป
คืออาชีพของพี่เขาที่เป็นกู้ภัยท่านชำนาญแล้ว
พิกัดจะมีอุปกรณ์ลักษณะแบบนี้เครื่องเจียร์ขนาดเล็ก

แต่ก็เสียวนะ โอ้โหแต่เอาไอ้

ไม่งั้นเดี๋ยวพอเจียไปเออมือผม

ปลอดภัยคือระหว่างเจียต้องใช้น้ำหล่อด้วย

สุดท้ายแล้วสามารถง้างแหวนทองออกมาได้
ทองมันไม่ขาดง่ายนะ

หลายสิบนาทีจึงค่อยเอาออกมาได้
สุดท้ายก็เอาออกมาได้อย่างปลอดภัย

อย่าบอกเลยผมภูมิฐานขึ้นก็แล้วกัน
ก่อนหน้านี้แหวนวงนี้ผมก็ใส่เข้าถอดออกใส่เข้าถอดออก

แต่ตอนนี้สรีระอย่ามาดูพุงผม

มันเป็นผลสืบเนื่องมาจากเรื่องของพุงผม ผมมีความสมบูรณ์ขึ้นฮะ พอใส่แหวนนี้เข้าไป อ๋อ เดิมทีผมใส่อีกนิ้ว
ผมใส่นิ้วกลาง ข้อนิ้วผมก็ค่อนข้างใหญ่สุดท้ายมันเลยติดฮะเข้าได้ออกไม่ได้เลย
บกวนพี่เจ้าหน้าที่กู้ภัยเอาออกให้ทีฮะ
แหวนทองนี่ผมไม่ได้ถอดนะ